ทางมูลนิธิไทยรัฐนะครับได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่ สิบ นะครับ
ด้วยการมอบอาคารอเนกประสงค์มูลค่ากว่า เก้าแสนบาท
ให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสี่ ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงาครับ
นายศรีพงศ์บุตรงามดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
พร้อมด้วยนามานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กรรมการมูลที่ไทยรัฐ นายศรีพงศ์บุตรงามดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
นายสมรักถวายผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา
นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลที่ไทยรัฐ
นายสุทนคงยศผู้มนวยการไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสี่ นะครับ
รวมทั้งประชาชนและก็นักเรียนได้ร่วมพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์กัมพลวัชรพล
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสี่ ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา
เริ่มจากการลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้วางพวงมาลัยกร
หน้าภาพถ่ายนายกัมพลวัชรพลผู้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิไทยรัฐ
ก่อนที่นายมานิดได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พร้อมยกพระราชดำรัฐในหลวงรัชกาลที่ เก้า มากล่าวนะครับ
แล้วก็ร่วมกันยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัย
จากนั้นได้กล่าวถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
จากนั้นนายศรีพงศ์ได้รับมอบอาคารอเนกประสงค์กัมพลวัชรพล
จากนายมานิดพร้อมมอบต่อให้กับนายสมรักและนายสุทนนะครับ
พร้อมกับกดปุ่มในการเปิดผ้าแพร่คลุมป้ายอาคาร
แล้วก็พิธีทางสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธีครับ
สำหรับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเกิดขึ้นจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นองค์กรธุรกิจด้านสื่อสารมวลชนนะครับ
เห็นความสำคัญของการศึกษาของชาติ

ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในถิ่นธุรกันดาล
เพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน
ได้ทำการสนับสนุนงบประมาณสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ในภูมิภาคต่างทั่วประเทศ
รวมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด แห่งนะครับ
แล้วก็ให้การดูแลมากว่า สามสิบ ปี
โดยสนับสนุนโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบสี่ นี้
มีความจำเป็นและก็ขาดแคลนอาคารอเนกประสงค์
ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนและชุมชน

จึงได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน เก้าแสนบาท
โดยใช้ชื่อผู้ก่อตั้งมูลที่ไทยรัฐ
ก็คือท่านกัมพลวัชรพลนั่นเองนะครับ